เราก็ก่อติดอยู่นะครับเพราะว่าใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็ไม่ไกลเกินเอื้อมจริงนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ด่านปลายทางนายอำเภอแม่สายเขาออกมาบอกเลยว่า

พี่ตูนทั้งทีมงานเตรียมเอาไว้อย่างอบอุ่นแล้วก็ยิ่งใหญ่เลยจริง
รวมถึงเขามีการเรียกรายเงินก่อนหน้าแล้วที่จะเตรียมมอบให้ถูกไหมคะ
ตอนนี้ที่แม่สายอย่างเดียวเนี่ยรวบรวมเงินได้หนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้ว
แล้วยังมีไฮไลท์อีกก็คือภาคเอกชนจะมอบอีกสิบล้านบาทด้วย
บรรยากาศในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายยังคงคึกคักตลอดทั้งวันเลยนะคะ
มีทั้งประชาชนนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมากที่มารอต้อนรับ
แล้วก็ให้กำลังใจพี่ตูนบอดี้แลมและทีมงาน
โดยในส่วนของวันพรุ่งนี้ค่ะก็คาดว่าทางทีมจะเริ่มออกวิ่งประมาณตีสาม
่งหน้าไปยังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ก่อนจะเข้าสู่ในอำเภอแม่จันทร์แล้วก็เข้าสู่อำเภอแม่สายต่อไป
โดยจะมีนายสมศักดิ์คณาคำนายอำเภอแม่สาย
เป็นตัวแทนของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ให้การต้อนรับที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สาย
ก็จะมีการทำกิจกรรมต่างร่วมกัน
จากนั้นคุณตูและทีมงานจะมุ่งสู่ปลายทาง
ที่บริเวณด่านพรมแดนอำเภอแม่สายค่ะ
โดยนายอำเภอแม่สายบอกเลยนะคะว่า
เชื่อว่าคุณตูนจะวิ่งถึงเขตอำเภอแม่สาย

แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่
พ่อค้าแม่ค้าเอกชนห้างร้านแล้วก็ชาวพม่า

และร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในโครงการนี้
อย่างที่บอกว่าเขามีการรวบรวมกันเอาไว้ก่อนหน้าแล้ว

ก็คือรวมมาให้ทีเดียวเลยมอบกันสะดวก
เงินบริจาคของชาวอำเภอแม่สาย
อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทด้วยกัน
นอกจากนี้มีกลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนสอนคนตาบอด

และมีประชาชนรอต้อนรับอยู่ทั้งสองฝากฝั่งถนน
ตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอยาวไปจนถึงสะพานมิตรภาพไทยพม่า
ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางการวิ่งครั้งประวัติศาสตร์นี้เลยนะคะ
รวมถึงที่สำคัญจะมีกลุ่มชาติภัณฑ์ต่างมาร่วมต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วย
คือมันไปไกลถึงชาวต่างชาติแล้วด้วยนะคะ
ที่อยู่ใกล้เคียงกับเราก็มาร่วมให้กำลังใจกันด้วย
ทางอำเภอทหารตำรวจก็มีการเตรียมอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางเอาไว้
และอย่างที่บอกนอกจากเงินที่รวบรวมในชาวบ้านอำเภอแม่สายเนี่ย
ยังมีการมอบเงิน สิบ ล้านบาทจากภาคเอกชนให้กับตูนที่บริเวณด่านพรมแดนแม่สายด้วยนะคะ ครับ